สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับกับวันที่ท้องฟ้าเริ่มเปิดอีกครั้งหนึ่ง
แสงแดดนั้นเริ่มส่องมาในหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันอาจจะต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เองครับ
สังเกตว่ามีกระแสลมที่พัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองในของเราเป็นกระแสลมที่พัดมาจากอ่าวเบงกอนะครับ
มหาสมุทรอินเดียพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเองขณะนี้นะฮะ
ก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่ซึ่งเป็นกลุ่มฝนจากการพัดเหนียวนำเอาความชื้นเข้ามาสะสมในบริเวณดังกล่าว
แน่นอนครับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้
ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับและที่สำคัญ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงกว่าสองเมตรนะครับชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ส่วนอุณหภูมินั้นหลังจากก่อนหน้านี้ครับอากาศนั้นเย็นสบายเลยทีเดียว
เนื่องจากฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่จะสังเกตว่าฝนที่ตกลงมาส่วนใหญ่นั้นเป็นฝนที่ตกลงมาตกแบบเรื่อยๆท้องฟ้าครึมๆนะครับ
ซึ่งก็เป็นสัญญาณของฝนในฤดูฝนนะครับซึ่งแตกต่างออกไปจากฝนที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้
เป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนก็คืออากาศเย็นแผลลงมา
ที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าในพื้นที่ทางตอนบน
จะสังเกตว่าก่อนหน้านี้อากาศเย็นสบายนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สามสิบเก้า สี่สิบ องศา
เพราะว่าในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาตั้งฉากในพื้นที่ดังกล่าว
แดดพลังงานความร้อนจึงสามารถที่จะถ่ายเทได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนในช่วงต้นสัปดาห์ก็จะทำให้อากาศนั้นมีลักษณะค่อยเย็นลง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นค่อยอุ่นลงนะครับ
ซึ่งก็ทำให้หลายพื้นที่ต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่ง
สำหรับสถานการณ์ฝนที่จะเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งช่วงต้นสัปดาห์
แรกอาจจะเริ่มรู้สึกร้อนอบอ้าวเกิดขึ้น
และหลังจากนั้นฝนจะตกอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเพราะกระแสลมที่จะมีความแรง
ดังนั้นใครที่จะทำอะไรนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ติดตามการพยากรณากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ